เหตุการณ์เรื่องของการขับรถนะคุณผู้ชมนะ
รถเก๋งสองประตูคันหนึ่งขับรถซิ่งมาเลย
เขาขับมาข้างหลังเขาไม่ทันระวัง
โครมเข้าไปแล้วก็มีการเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมีรถตู้ปริศนาคันหนึ่งขับรถมา
แล้วเอาตัวคนขับรถบีเอ็มขึ้นรถแล้วหนีหายไปเลย
ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงไปดูประมวลภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนครับ
นี่ฮะเราให้คุณผู้ชมได้ดูประมวลภาพเหตุการณ์ตรงนี้
สั้นก่อนและนี่คือจุดเกิดเหตุเห็นไหมฮะ
เที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุตำรวจสนทางด่วนรับแจ้งว่ามีรถเฉี่ยวชนกันบนทางด่วนทางพิเศษฉลองรัชขาเข้าฝั่งมุ่งหน้าไปลงแถวๆพระรามเก้า
พอไปถึงก็สภาพอย่างที่เห็นครับไปเจอรถเก๋งแต่งซิ่งสองประตูเป็นนิสสันสีดำ นะฮะ ค่ะ
หงายท้องล้อชี้ฟ้าเนี่ยคันสีดำคันหน้าเนี่ยหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ครับ
แบบนี้สภาพก็ยับเยินอยู่กลางถนน แล้วคันที่ไปจ่อท้ายไปชนอีกทีก็เป็นรถสปอร์ตหรูเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด สีเทาคันนี้ ค่ะ
เนี่ยคุณแล้วรถรุ่นนี้นี่คือเป็นสิบล้าน แพงมาก เออ ค่ะ แพงมาก แพงมากแล้วก็เครื่องเขาสมรรถนะเขาดีเหลือเกิน นะฮะ
แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะรถคันแรกเข้าไปประสบเหตุเพราะว่าขับมาเร็วแรงแล้วก็ฝนตกถนนก็ลื่นนะรถทั้งสองทั้งสอง
สามสิบเก้า ปี ทีนี้เพื่อนของนายอภิสิทธิ์บอกแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุนะฮะไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้านอภิษฎโทรมาตามบอกว่าเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุไปชนขอบทางด่วนฝนตกถนนลื่นมาช่วยหน่อย
เพื่อนก็เลยรีบขับรถไปหานายอภิษฎบนทางด่วน พอไปถึงนะฮะ
พอไปถึงระหว่างยืนโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่อยู่ว่ารถคว่ำจู่
พุ่งชนเต็มแรงครับนะส่วนคนขับเป็นผู้ชายวัยรุ่นออกมาจากรถ
อันนี้เพื่อนเล่านะเขาออกมาโดยท่าทางที่เขาไม่ได้มีการบาดเจ็บอะไร
สักพักหนึ่งมีรถตู้คันหนึ่งวิ่งมาแล้วเอาตัวคนขับที่เป็นชายวัยรุ่นคนนี้
ออกไปเลยครับไม่รู้พาไปโรงพยาบาลหรือเปล่า
หรือไปไหนอย่างไรแต่ว่าทะเบียนมันก็ชัดเจนคงตามหาเจ้าของรถได้ไม่ยาก
หกศูนย์ศูนย์เก้า เนี่ยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยฮะได้มีการเคลื่อนย้าย ค่ะ
รถทั้งสองคันออกจากพื้นที่ทางด่วนไปแล้วเอาคนเจ็บที่ชื่อว่าอภิษฎเนี่ย
ไปโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวตามหาคนขับรถบีเอ็มคันท้ายก่อน
ทะเบียนหกศูนย์ศูนย์เก้าเนี่ยว่าเป็นใครยังไงและทำไมถึงมีรถตู้มารับออกไป
โดยที่ไม่ได้มาดูจุดเกิดเหตุใดแล้วอาการเป็นอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวคงจะตามกันต่อในวันนี้คงจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมกับเรื่องนี้นะครับ